ส่วนเรื่องนี้ค่ะวงจรปิดจับภาพชายชุดดำได้

แต่เป็นโจรค่ะมาในชุดสีดำ
นี่สวมหน้ากากอนามัยใส่หมวกแก๊ปสะพายเป้มา
นี่เข้ามาขโมยของในโรงพยาบาล
ขโมยอะไรรู้ไหมคะคอมพิวเตอร์
เนี่ยมาถึงปุ๊บเดินมุ่งตรงมาที่ห้องคลินิกตรวจเฉพาะโรค

กำลังจะพูดเลยว่าสักสามสิบสี่สิบวิเองนะ
ใช่คือต้องชำนาญหรือไม่ก็ต้องมีการดูลาดเหลามาแล้วอะ
เพราะว่ารักษณะคือเขาไม่ได้มีการมองซ้ายมองขวาหรือว่าแวะที่ไหนเลย

ใช่เขาเดินตรงมาที่จุดนี้ถอดเครื่องนี้แล้วเอาออกไปเลยค่ะ
นี่คือโรงพยาบาลมันจาคีรีนะคะอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
เขาบอกว่าโอ้โหเหตุการณ์นี้ไม่ถึงหนึ่งนาทีไวมากจริง
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นนะคะประมาณหกโมงนิดวันที่สามกุมภาพันธ์
คือตอนนั้นเนี่ยไม่มีหมอไม่มีพยาบาลอยู่แล้ว
เพราะว่าคลินิกปิดให้บริการตั้งแต่สี่โมงเย็น
อย่างที่บอกว่าเดินเข้ามาปุ๊บก็ตรงมาที่ห้องคลินิกเฉพาะโรคเลย
เหมือนเตรียมการแล้วก็เล็งล็อกเป้ามาแล้วอะค่ะ
คิดว่าคนร้ายน่าจะเคยก่อเหตุแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว
ทางรอปภก็บอกว่าก็เห็นเนี่ยลักษณะของเขาคือ
เดินแบบรีบร้อนแล้วก็เดินกลับออกไปใช้เวลาแค่แป๊บเดียว
เรื่องนี้ผู้กำกับสพมันจาคีรีบอกว่า
เหตุการณ์นี้เนี่ยโรงพยาบาลยังไม่ได้มาแจ้งความ
แต่เบื้องต้นมีการประสานโรงพยาบาลแล้ว
ให้เอาหลักฐานมาแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน
เจ้าหน้าที่ก็จะได้เร่งล่าตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ
มานึกว่าเดินเข้ามาทำงานนะเดินเข้ามาแบบว่าหน้าตาเฉยเลย ใช่